ประธานสโมสรซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการ

หรือว่าเดิมคือโอสดสภาก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่า
ล่าสุดนะคะทีมได้เซ็นสัญญาดึงตัวโค้ชหนุ่ย
เฉลิมวุฒิสง่าผลเข้ามาคุมทีมแล้ว
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาเพื่อเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลใหม่
ส่วนกรณีข่าวเรื่องการดึงโค้ชซิโก้เข้ามาคุมทีมก็ยอมรับค่ะว่า
ก่อนหน้านี้ทีมยังไม่มีโค้ชนะคะ
ก็ได้มีการติดต่อพูดคุยกับโค้ชหลายคน
แต่ว่ายังไม่ได้มีการตกลงรายละเอียดที่ชัดเจน
มาได้ข้อสรุปที่โค้ชหนุ่ยค่ะ
ก็ออกมาขอบคุณนะคะที่หลายฝ่ายให้ความสนใจทีม
และอยากจะให้ติดตามผลงานในฤดูการที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
โดยมั่นใจว่าทีมจะสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ